ยึดครับ ไม่ได้ไฟนงไฟแนนซ์มายึดนะ ตัวต่อมายึด นี่ครับต่อหัวเสือ ยึดรถคันนี้ ทำรังเป็นที่เรียบร้อย รถคันนี้ครับรถกระบะสีขาวทะเบียนบใบไม้ทอทงสี่ศูนย์ห้าสามนครศรีธรรมอ้าวแต่ว่า โอ้ย อุ้ย ราชนะ แต่ว่าไปค่ะคุณ
อยู่ที่จังหวัดกระบี จอดอยู่ที่บริเวณอู่ซ่อมรถแห่งหนึ่ง
อยู่บ้านเลขที่สามศูนย์สองถนนรวมใจชนตำบลกระบี่ใหญ่
ในเขตเทศบาลเมืองกระบี่นะจ๊ะ
ขนาดของรังต่อบอกเลยว่าใหญ่ ห้าสิบถึงหกสิบ ใหญ่มาก
เซนติเมตรน้องใบตองใหญ่จริง
แถมมันยังสูงขึ้นสูงขึ้นเรื่อย
สูงประมาณสักหนึ่งเมตรได้คุณชิสา
ภายในรังไม่ต้องคิดอะไรมาก ดูสิคะ
บินว่อนเลย ต่อหัวเสือครับ
นับร้อยชีวิตอยู่ในนั้น
บินเข้าบินออกเดี๋ยว take off เดี๋ยว landing
ไม่ใช่เครื่องบินแล้วแต่ก็เหมือนอะนะ
ก็อยู่มันอย่างนั้น เขาสร้างความภาวาดภาวะดิ
คนแถวนั้นก็กลัวดิต่อหัวเสือนะ
ใช่ไหมล่ะช่างซ่อมรถในอู่เล่าว่ารถคันนี้เป็นของเพื่อน

ก็จอดทิ้งไว้คงไปทำธุระคุณชิสา

นี่ไงจอดทิ้งไว้นาน สามเดือนกว่าแล้วไง
ไอ้ต่อหัวเสือเห็นแบบนี้ปั๊บในเมื่อจอดทิ้งไว้นานไม่มีใครใช้
งั้นเราขอใช้มันซะเลย จับจองพื้นที่
ตอนแรกนะทำรังแค่ตรงซุ้มล้อข้างล่างนั่นน่ะ
สักพักมันขยายขึ้นมาข้างบนเฉยเลย
โอ้โห ช่วงแรกๆบอกไม่มีใครสังเกตเห็นมารู้อีกที

โอ้โหเป็นชุมชนเป็นคอนโดต่อหัวเสือไปแล้ว
มันอันตรายนะเพราะว่าอะไรชาวบ้านเขาก็ผ่านไปผ่านมาเขาก็กลัวไง
แต่ความกลัวก็สู้ความรู้สึกว่ามาให้โชคไม่ได้

ไปดูทะเบียนรถเอ๊ะมันยังไงกันดีนะ

มันลางเหรอมันลางเนี่ย

ตั้งแต่หัวม้วนแล้วเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมไปกอ

น้องใบตองอย่าโวยวายเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังอย่างนี้
เรื่องของเรื่องเขาเตรียมที่จะทำการทำลายรังนี้แล้วแหละแต่ยังไง

เพราะว่าทิ้งเอาไว้ปล่อยเอาไว้แบบนี้ไม่ดี

ตายแล้วอยู่แถวนั้นก็ต้องระแวดระวังกันด้วยเนาะคุณผู้ชมเอาล่ะ